ทางการไทยเองยังแสดงออกทางการทูตแบบเชิงเป็นกลางอยู่

ในขณะที่พวกเราสามคนและทีมงานเนี่ยอยู่ที่บางแสนชลบุรีคุณผู้ชมอยู่ที่บ้าน

แต่รู้หรือไม่ว่าแรงงานไทยจำนวนหนึ่งมีความเป็นอยู่แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

ลิงลิงลิง เฮ้ยลิงอะไรวันนี้วะเฮ้ย เอาเข้าไปไหนเข้าไปไหน เอามาเบิ่งไอ้

อิสราเอล ยามระเบิดมาเบิ่งนี่ล่ะอยู่จั่งซี้
ผู้ใดอยากจะมาก็ คิด คิด เบิ่งก่อน ว่ามาแล้วมันสิเป็นจั่งใดอะ อย่า ฝ่าไม้ไป ช่วง นี้ ประสบการณ์ เบิ่งสภาพโลดประสบการณ์แต่ละคน เอามาเบิ่ง
จู่ก็มีระเบิดมาจู่ขีปนาวุธก็ถูกยิงมา
ต้องไปหลบอยู่ในอุโมงคุณผู้ชมฮะ
อุโมงหลบระเบิดเนี่ยเพราะว่ากองกำลังฮามาสโจมตีอิสราเอลทั้งภาคอากาศและภาคพื้นดิน
แล้วอิสราเอลก็โต้ตอบกลับไปด้วย
แล้วกลุ่มแรงงานไทยกลุ่มนี้ครับก็ถ่ายคลิปวิดีโอ
เพราะนี่คือช่องทางที่เขาจะได้
ส่งสัญญาณส่งข้อความ

ให้รับรู้ว่าพวกเขายังปลอดภัยดีอยู่นะ
ท่ามกลางการโจมตีที่ดูเดือดแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
แล้วคนไทยส่วนใหญ่ก็ไปหลบใต้อาคาร

เป็นชาวอิสราเอลนะพากันขับรถ

หลังจากพวกเขาเนี่ยเดือดร้อนจากการโจมตีของกลุ่มกองกำลังฮามาส
แล้วในคลิปนะจะได้ยินว่าพวกเขาขับรถไป
เสียงปืนก็ดังต่อเนื่องปั้งไป
คนถ่ายคลิปพากันวิ่งหลบกระสุนเอาชีวิตรอดครับ
นี่เหมือนกับภาพยนตร์สงครามเลยคุณผู้ชมฮะให้ดูเต็มๆครับ
พัฒนาการของสงครามครั้งนี้ก็คือฝั่งกองกำลังอิสราเอลเองเนี่ย
ก็โต้ต่อไปยังกลุ่มฮามาส คุณผู้ชมฮะมีภาพตอนที่เป็นตึก
แล้วเป็นฐานของกลุ่มฮามาสเนี่ย

โอ้โหคุณผู้ชมนี่เกิดขึ้นจริงนะ
แล้วตึกนี้เขาบอกว่าเป็นฐานที่ มั่นของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ฮะ

คุณผู้ชมก็มีคนเผยแพร่คลิปวิดีโอ

จะเห็นชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งนะ

แล้วดูสิต้องก้มหลบแบบนี้

หลบภัยในขณะที่กองกำลังฮามาส

จะเห็นจังหวะที่ชาวต่างชาติจำนวนมาก
วิ่งเข้าไปในอาคาร สนาม บิ นเพราะเชื่อ ว่า باش يرتبطوا ثاني نتلاقى.
ในสนามบินจะปลอดภัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ